ก่อนที่จะไปรับชมการออกรางวัลในทุกขั้นตอนในทุกรางวัลนั้น
ช่วงนี้ขอเชิญคุณผู้ชมนั้นรับชมสารคดีที่น่าสนใจ
นั่นก็คือสารคดีของศูนย์การเรียนรู้ฟื้นฟู
ทรัพยากรทางทะเลนะครับติดตามได้ในรายงานฮะ
บรรยากาศภายในศูนย์การเรียนรู้ฟื้นฟูท้องทะเลไทย
เต็มไปด้วยสีสันตื่นตาตื่นใจ
ชวนให้เด็กและประชาชนมีความสุขสนุกกับการเข้าชมนิทัศกาล
จากความสุขก็เปลี่ยนเป็นความรู้
โดยศูนย์การเรียนรู้ฟื้นฟูท้องทะเลไทย
ได้จัดแสดงให้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ตั้งแต่ภูผาสู่มหานธี
เริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับฝนหลวง
เมื่อมีฝนให้ความชุ่มฉ่ำก็เกิดสิ่งมีชีวิต
ทั้งพืชและสัตว์ ตั้งแต่ภูเขาสูง
เดินทางต่อจนสิ้นสุดที่ท้องทะเล
นิทรรศการเต็มไปด้วยสีสันสอดแทรกข้อมูลเรื่องน้ำ เรื่องป่า ชายหาด
พร้อมการจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำหายากอย่างปลาการ์ตูนและเต่าทะเล
ในช่วงแรกเขาก็จะตื่นเต้นในเรื่องของความสวยงาม
ในส่วนของพันธุ์ปลาต่างนะครับ
แต่เมื่อเราได้มีการบรรยายให้ความรู้
แล้วก็ได้เขาได้เห็นถึงสื่อต่างในส่วนของนิทัศกาลที่เราจัดไว้ให้เนี่ย
เขาก็จะเริ่มจากความตื่นเต้นก็เริ่มมีแนวความคิดที่จะนะครับที่จะช่วย
ที่จะเห็นถึงประโยชน์ก่อนเห็นถึงความสวยงามถึงประโยชน์
แล้วก็เริ่มจะมีความคิดที่จะช่วย
จนสิ่งสุดท้ายก็คือมีความคิดแนวความคิดที่จะบอกต่อ
ทำให้เหมือนกับเป็นเครือข่ายที่เราจะต้องขยาย
จากจุดเล็กขยายไปเป็นเครือข่ายนะครับ
และส่วนรวมเมื่อจากจุดเล็กมีแนวคิดที่ดีที่จะเริ่มอนุรักษ์
บอกต่อเพื่อนไปเรื่อยบอกต่อญาติพี่น้องก็จะร่วมกัน
มีเครือข่ายในการที่จะอนุรักษ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยครับผมครับ
ศูนย์การเรียนรู้ฟื้นฟูท้องทะเลไทย
อยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ
ภายในหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
แต่ละปีจะมีประชาชนมาเยี่ยมชมประมาณ ห้าแสน คน
งบประมาณช่วยเหลือจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในการปรับปรุงส่วนจัดแสดงจำนวน สามแสน บาท
ทำให้ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้
มีความพร้อมสร้างประโยชน์ให้ความรู้กับประชาชน
ในส่วนหนึ่งของสำนักงานสลากกินแบ่งที่มาปรับปรุงในศูนย์นี้
เราก็ได้นำงบประมาณมาในทำในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องระบบของแอร์นะครับ
แอร์แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องทางเดินที่เป็นทรายล้าง
เกี่ยวกับหลังคาโพลิเมอร์นะครับด้านหน้า
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกำแพงทั้งภายในต่างเนี่ยครับครับผมครับ
รวมถึงระบบเสียงนะครับแล้วก็ ตัวบรรยายสรุปที่เป็นวิดิทัศน์ด้วยครับ
ครับครับ
เรานำเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอยู่แล้วครับผมครับ
ศูนย์การเรียนรู้ฟื้นฟูท้องทะเลไทย
และศูนย์อนุรักษ์พันธ์เต่าทะเลกองทัพเรือ
ภายในหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
เปิดให้ประชาชนเข้ารับชมทุกวัน
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
ประชาชนสามารถเข้าชมได้ทั้งแบบเป็นครอบครัว
และมาเป็นหมู่คณะโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย